มาดูกรณีหญิงสาวชาวจังหวัดเลยอายุ ยี่สิบสอง ปีนะคะ
เสียชีวิตเมื่อสามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่า
คาดว่าเสียชีวิตเพราะว่าไปสักลายกับช่างศักดิ์คนหนึ่งที่คลองหลอดในกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ
แล้วพอไปสักลายเนี่ยคาดว่าจะติดเชื้อ

แล้วก็ตอนไปศักดิ์เนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาพาเพื่อนผู้หญิงไปอีกสามคนไปศักดิ์ที่เดียวกัน
ช่างคนเดียวกันแล้วก็มีอาการป่วยเหมือนกันเสียชีวิตเหมือนกันค่ะ
เพื่อนสองคนไปอยู่ที่จังหวัดนครปฐม
อีกคนนึงไปอยู่ที่จังหวัดปฐุมธานีสามคนนี้เสียชีวิตก่อนผู้หญิงสาวชาวจังหวัดเลยที่อายุยี่สิบสองปี
แล้วคุณพ่อบอกว่าในห่วงเดือนเดียวกันนะคะเดือนสิงหาคมทั้งสี่คนเนี่ยเสียชีวิตในระยะเวลาไล่เลี่ยกันเลยในช่วงเวลาเดือนเดียวอะนะ
แต่คุณพ่อก็ออกมาให้ข้อมูลบอกว่ามันไม่ใช่เพราะว่าลูกสาวไปศักดิ์ตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคม
แต่ผ่านไปหนึ่งเดือนเนี่ยค่ะอาการออก อาการเริ่มมาลูกสาวเริ่มป่วยเริ่มผอมเริ่มอาเจียนเริ่มปวดท้อง มาเสียชีวิตก็คือสามสิบเอ็ดสิงหาคมคือผ่านไปห้าเดือน เนี่ยค่ะอืมครับ อืม
ที่บอกว่าเดือนหนึ่งหมายความว่าทั้งสี่คนเสียชีวิตในห่วงหนึ่งเดือนเหมือนกันนะคะ
เพราะไปศักดิ์มาหรือเปล่าหรือเพราะสาเหตุอะไร
คือถ้าแบบไม่รู้ตัวเลยไม่ได้รักษาเลยไม่ได้ไปรับยาในการที่จะแก้ไขหรือว่ารักษาเลยเนี่ย

แต่ว่าถ้านับเทียบเวลาที่น้องเขาไปศักดิ์มาเนี่ยประมาณห้าเดือนเนี่ย
หมอบอกมันไม่น่าจะถึงระยะที่สามแล้วก็นำไปสู่การเสียชีวิต
แต่วันนี้มีความคืบหน้าที่น่าสนใจเพราะผลการชันสูตรศพออกมาแล้วนะคะ

ใช่ผลออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
แต่มาดูรายละเอียดข้อมูลกันก่อนค่ะ
พ่อของผู้หญิงวัยสิบสองวัยยี่สิบสองปีที่เป็นชาวจังหวัดเลยเนี่ยนะคะ
ให้ข้อมูลกับนักข่าวไทยรัฐทีวีแบบนี้ค่ะว่า
ลูกสาวอยู่กับน้าสาวที่ปฐุมธานี
ลูกสาวเล่าให้ฟังว่าปลายเดือนมีนาคมไปสักลายแฟชั่นไปกับเพื่อนรวมแล้วสี่คนที่คลองหลอดกรุงเทพ
พฤษภาคมคือผ่านไปแค่เดือนเดียวหลังศักดิ์เริ่มมีอาการปวดเนื้อปวดตัวปวดในช่องท้องแล้วก็ปวดบ่อยปวดหนักด้วย
ลูกโทรศัพท์ไปบอกพ่อว่าปวดท้องมาก แล้วก็พาไปหาหมอนะคะ
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลในอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
หมอบอกว่าติดเชื้อไวรัสในกระแสเลือด แล้วคุณหมอก็ให้ยามากิน แต่อาการไม่ดีขึ้นนะคะ
ถัดมาเดือนกรกฎาคมลูกสาวโทรมาบอกพ่ออีกว่าเดี๋ยวจะไปหาป้าที่จังหวัดเชียงใหม่
ระหว่างเดินทางเนี่ยนั่งรถไปปวดท้องตลอดเวลานะคะ เนี่ยต้องเข้าห้องน้ำตลอดปวดท้องแบบเข้าห้องน้ำเนี่ยเก้าครั้งอะ อืม
ไปรับที่สถานีขนส่งก็สังเกตว่าอาการไม่ค่อยดีละก็รีบพาไปส่งโรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่
คุณพ่อก็เลยบอกว่าย้ายลูกสาว
กลับมารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลเลย ยี่สิบแปด กรกฎาคม
คือวันถัดมาเหมือนลูกสาวอาการดีขึ้นนะคะ
เดินได้แต่ปวดเนื้อปวดตัวแขนขาไม่มีแรง

แต่ว่ารอยสักเนี่ยค่ะที่ขาข้างซ้ายเนี่ย
มันเริ่มเป็นแผลเป็นแผลผู้พอง
แล้วก่อนหน้านี้เธอไปสักปากมาด้วย

อาการก็สุดหนักเรื่อยสุดหนักเรื่อยนะคะ
สิงหาคมคุณหมอก็ให้ยาต้านเชื้อไวรัส

แล้วก็มาเสียชีวิต สามสิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ
คุณพ่อบอกว่าช่วงที่ลูกสาวกำลังรักษาตัว
อยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะก็มีเพื่อนลูกที่ไปศักดิ์ด้วยกัน
ก็โทรศัพท์มาบอกว่าอาการเหมือนกันเลย
ปวดท้องอยู่โรงพยาบาลเหมือนกัน
ระหว่างที่ลูกสาวของคุณพ่อรักษาตัวอยู่ที่เชียงใหม่
ผู้ปกครองของเพื่อนลูกก็โทรมาบอกว่าเนี่ย
ลูกเสียชีวิตแล้วนะครับเนี่ยค่ะคือเพื่อนที่ไปสักลายเนี่ย
เสียชีวิตสามคนนะคะ แล้วสุดท้ายลูกสาวของคุณพ่อก็มาเสียชีวิตด้วย
รวมสี่คนเสียชีวิตในช่วงเวลาใกล้ๆกันในห่วงหนึ่งเดือน

คุณพ่อบอกว่าก็อยากจะให้ลูกไปสบายหลับสบาย
ก็ไม่ได้ติดใจถึงขั้นที่ว่าจะต้องไปตามหาร้านศักดิ์
เพื่อจะไปเอาผิดแจ้งความดำเนินคดีอะไร
เพราะว่าถ้าจะเทียบจากช่วงเวลาต่างแล้ว
มันก็ไม่ได้ชัดเจนเอาละคือผลจากหมอเนี่ย
โรงพยาบาลสุดท้ายเนี่ยชัดเจนว่าลูกเนี่ยติดเชื้อเอชไอวี
ระยะที่สามแต่ว่าพ่อคงไม่ถึงขั้นไปหาร้านศักดิ์
ว่าจะทำให้ลูกเขาตายหรือเปล่าอะไรยังไง
แต่ทีมข่าวที่ไปหาร้านศักดิ์ไปหาช่างศักดิ
เพราะว่ากลัวกังวลใจเป็นห่วงไงคะ
ถ้าหากว่าติดเชื้อจากร้านสัตว์จริง
แล้วคนอื่นที่ไปสักร้านเดิมร้านเดียวกัน
ช่างคนเดิมมันก็เสี่ยงด้วยถูกไหม
ใช่ทีนี้ถ้าไม่ได้ติดจากร้านศักดิ์

มันต้องสืบสวนโรคแล้วก็ย้อนกลับไป
มีข้อมูลจากเพื่อนสนิทคนหนึ่ง
ของน้องที่เสียชีวิตที่จังหวัดเลยเนี่ย
เขาบอกว่า มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยผู้ตายได้มาพักกับตนนะ
แล้วก็บอกว่าป่วยท่อปัสสาวะอักเสบพาไปโรงพยาบาล

เพราะฉะนั้นคงไม่ใช่จากการศักดิ์แน่

น้องเนี่ยจะไปติดเชื้อจากใคร
หรือใครจะรับเชื้อจากน้องบ้างหรือเปล่า
เพราะน้องเขาเป็นผู้หญิงเขาก็มีแฟน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ได้ไปเจอกับอดีตแฟนนุ่ม
เป็นอดีตนะฮะอดีตแฟนนุ่มของน้องที่จังหวัดเลย
ยี่สิบสองปีที่เสียชีวิตเขาอยู่ที่ราชกระบังกรุงเทพ
ก็เล่าให้กับผู้สื่อข่าวของเราฟังบอกว่ารู้จักกับผู้ตายมาประมาณหนึ่งปี
มีเพื่อนผู้หญิงแนะนำให้แต่ก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าผู้เสียชีวิตเขาทำงานอะไร
แต่ถ้าดูจากโพสต์ข้อความต่างที่น้องเขาคุยกับพ่อใช่ไหม
พ่อเปิดเผยก็เพิ่งรู้ว่าลูกสาวเนี่ยทำงานโคโยตี้ด้วย
อดีตแฟนหนุ่มของน้องเนี่ยบอกว่าได้คบหาดูใจกันไม่นานฮะ
แล้วผู้เสียชีวิตเนี่ยไปอาศัยอยู่ด้วยที่บ้านใช้เวลาอยู่ด้วยกันแค่สองอาทิตย์
ช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนที่ผ่านมา
ที่เขาจะเริ่มสังเกตเห็นอาการป่วยของแฟนสาวก็พร้อมกับเพื่อนที่เขาสังเกตเห็นอาการเลย
เขาก็เลยรีบพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลลาดกระบัง
ตอนนั้นหมอให้ยามากินตามปกติ หลังจากนั้นเขากับแฟนสาวก็มีปัญหาทะเลาะกัน
ช่วงเดือนกรกฎาคมแฟนสาวบอกว่าจะไปหาป้าที่เชียงใหม่
ก่อนจะมาทราบข่าวทางเฟซบุ๊คว่าเธอเสียชีวิต
ส่วนเรื่องที่แฟนสาวกับเพื่อนไปสักลายที่คลองหลอดไม่เคยรู้มาก่อน
เขาบอกเพียงแค่ว่าจะไปย้ำรอยสักเพิ่มตอนนั้นก็ไม่ได้ห้าม
เพราะว่ามักจะตามใจอยู่แล้วปกติตั้งแต่รู้จักกับผู้เสียชีวิต
เขาก็เป็นผู้หญิงที่ชอบศักดิ์แล้วก็ชื่นชอบการสักลายอยู่แล้ว
ก็ทักไปแล้วก็คุยกันบ้างครับ
หลังเดือนก่อนก่อน
จะเสียทักไปก็ไม่ไม่ไม่ตอบกลับครับ ล่าสุดที่พี่ทักไปก่อนจะเสียเมื่อกี่วันที่แล้ว
ก็ประมาณอาทิตย์กว่าครับ
ทราบครับ ก็เห็นก็

ก็คุยกับเขาแหละเขานอนอยู่โรงพยาบาลเห็นรูปอยู่

ตอนนั้นตอนแรกพี่พี่คิดไหมว่าเขาป่วยเป็นอะไร ก็เห็น
ปกติเขาบอกว่าปวดทงปวดท้องอะครับ
ก็เลยไม่คิดอะไรมากก็ให้ไปหาหมอ
ก็มีบางครั้งที่เขาบอกอยากจะตรวจเลือดว่ามันเป็นอะไร
ลักษณะอาการเป็นยังไงเวลาเขาปวด
กินข้าวไม่ค่อยได้ครับ
กินข้าวไม่ได้กินกินอะไรไม่ค่อยได้

พอดีเห็นพ่อเขาโพสต์ว่าป่วยครับ

ก็สงสารเขาสงสารทั้งพ่อแม่เขาด้วย

ก็อดีตแฟนหนุ่มของผู้เสียชีวิต

การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันก็ระยะเวลาสั้น

อยู่ด้วยกันเนี่ยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรกันไหม

แล้วมันจะติดกันไหมอะไรยังไงนะครับ
อดีตแฟนนุ่มของน้องที่เสียชีวิตบอกว่า
จะมาจากการสักลายหรือไม่
แต่ว่าช่วงที่อยู่ด้วยกันเขายอมรับว่า
มีเพศสัมพันธ์กันเพียงแค่สามครั้งครั้งแรกไม่ได้ป้องกัน
ครั้งที่สองกับครั้งที่สามป้องกันสาเหตุที่อยู่ด้วยกันไม่นาน
เพราะว่าทะเลาะกันบ่อยหลังจากทราบข่าวว่าเธอเสียชีวิต
แต่ว่าให้มาตรวจซ้ำอีกครั้ง ยี่สิบแปด กันยายนนี้ ส่วนตัวยอมรับว่ากังวลเหมือนกัน
ขณะที่แม่เนี่ยก็กังวลถึงขั้นกินข้าวไม่ได้
แต่พอทราบผลการตรวจจากหมอครั้งแรกออกมาก็รู้สึกโล่งใจขึ้นหน่อยนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามสืบหาข้อมูลว่าหญิงสาวที่เสียชีวิตนั้น
ยังมีผู้ชายคนไหนอีกที่สนิทหรือว่าเคยใช้ชีวิตอยู่ด้วย
ก็พบว่ามีผู้ชายสูงวัยคนหนึ่งที่รู้จักกับหญิงสาวผู้เสียชีวิตมาสักสี่ห้าปี
เขาบอกว่าเมื่อสี่ห้าปีก่อนเนี่ยยอมรับว่าเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน
แต่ว่าช่วงหลังมาเนี่ย เวลาเจอกันไม่มีความสัมพันธ์อะไรกันแล้ว
โดยผู้เสียชีวิตมักติดต่อมาหาเขาในเวลาที่เธอมีปัญหาแล้วก็มาขอพักอยู่ด้วย
ก่อนที่ผู้เสียชีวิตจะเดินทางไปที่เชียงใหม่เธอก็มาอยู่ด้วยประมาณหนึ่งเดือน
แต่ว่าไม่ได้มีอะไรกัน ซึ่งตอนนั้นผู้ชายคนนี้บอกว่าก็เริ่มสังเกตเห็นนะ
ว่าหญิงสาวจังหวัดเลยเนี่ยผอมลงมาก
ลักษณะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนกินอะไรไม่ได้ก็ให้ไปหาหมอ
หมอบอกว่าไวรัสลงกระเพาะ จนอาการหนักขึ้นเรื่อย
ก่อนที่เธอจะบอกว่าอยากกลับไปรักษาตัวที่บ้านก็เลยให้ค่ารถไปพันหนึ่ง
เพื่อให้เธอเดินทางกลับบ้านจนมาทราบข่าวว่าเสียชีวิต
ซึ่งผู้ชายคนนี้ที่เป็นชายสูงวัยเนี่ยบอกว่ายังไม่ได้ไปตรวจเลือดเหมือนกัน
เพราะมองว่าเขาเคยมีความสัมพันธ์ด้วยเนี่ยเมื่อสี่ห้าปีก่อน
มันไม่น่าจะมีอะไรไม่น่าจะเสี่ยง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ไปสอบถามเพื่อนคนหนึ่งนะฮะ
ซึ่งเป็นคนที่พาเธอไปหาหมอที่โรงพยาบาลในอำเภอลำลูกกา
เพื่อนสนิทคนนี้เปิดเผยกับทีมข่าวเราว่าเสียใจ

ส่วนตัวก็สนิทสนมกับผู้ตายระดับหนึ่ง
เนื่องจากแฟนนุ่มของผู้ตายนั้นเป็นเพื่อนกับเธอเป็นคนแนะนำให้รู้จักกัน
ที่ผ่านมาไม่เคยทราบมาก่อนว่าผู้เสียชีวิตไปทำอะไรมาบ้าง
จะติดต่อกันก็เฉพาะตอนที่มีปัญหาก่อนจะมาขออยู่ด้วย
เห็นว่าเพื่อนเนี่ยเริ่มป่วยแล้วก็มีอาการหนักขึ้นเรื่อย
อาการเป็นลักษณะแบบไหนคะ

ก็เสียใจค่ะ ถ้ามัน อือฮึ
ลาดแล้วก็พลาดเลยอะค่ะ
แต่เรื่องสักลายเนี่ยเพื่อนของน้องที่เสียชีวิตบอกว่า
ตอนที่มาพักอยู่ด้วยกันเพื่อนก็เคยชวนไปศักดิ์นะแต่ว่าไม่ได้ไป
คือผู้ตายเนี่ยเขาจะมีกลุ่มที่เขาชอบสักลาย
เขาจะไปศักดิ์กันบ่อยแต่จะติดจากไม่ติดจากการสักลายนี่อีกเรื่องหนึ่งนะ ก็สรุปว่า
ที่เราสืบข้อมูลได้เนี่ยนะครับก็คือผู้เสียชีวิตเคยมีสามีหนึ่งคน
อีกคนนึงก็คือผู้ชายสูงวัยที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่
ที่เขาบอกว่าเคยคบหากันด้วยรู้จักกันสี่ห้าปีแล้ว
แต่มีสัมพันธ์อะไรลึกซึ้งก็ตอนนู้นตอนแรก
แล้วก็คนล่าสุดก็คือแฟนนุ่มคนเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ใช่ ทีนี้เพื่อความชัดเจนเพิ่มเติมค่ะ
กลัวว่าคุณผู้ชมฟังข่าวนี้แล้วไม่กล้าไปศักดิ์
ร้านศักดิ์สูญเสียรายได้คือร้านศักดิ์ที่ปลอดภัยได้มาตรฐานก็มี
แต่ร้านศักดิ์ที่ไม่ปลอดภัยไม่เปลี่ยนเข็มไม่สะอาดไม่สวมถุงมือ
ศักดิ์อยู่ข้างถนนข้างทางมันก็มี แล้วถามว่ามันเสี่ยงไหมมันก็เสี่ยงจริงๆอะ ใช่
แต่ก็มีคนไปศักดิ์ไง มันก็ยังมีย้ำว่ามันเสี่ยงนะคะ
ถ้าหากว่าเป็นร้านที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะอธิบดีกรมการแพทย์บอกว่า
นายแพทย์สมศักดิ์อักษิณอธิบดีกรมการแพทย์บอกว่ากรณีการสักลาย มันก็สวยงามนะคะ
บางคนหลงไหลในความสวยงามลืมไปว่ามันเสี่ยงเหมือนกัน
เช่นอาจจะเกิดอันตรายจากการแพ้สีที่ใช้ในการศักดิ์หรือเครื่องมือที่ใช้อาจจะไม่สะอาด
หรือศักดิ์เสร็จแล้วดูแลตัวเองไม่ดีหลังการศักดิ์เนี่ยค่ะมันก็จะเกิดผลข้างเคียงต่างๆได้
แทรกซ้อนของการศักดิ์ที่พบบ่อยนะคะคุณผู้ชมอาจมีโอกาสติดเชื้อแบคทีเรีย
เชื้อไวรัสอันนี้ถ้าเข็มสักไม่สะอาด กระบวนการดูแลแผลหลังการสักไม่ดี
แล้วก็ไปศักดิ์ ศักดิ์แบบไม่ปลอดเชื้ออีกก็มีโอกาสติดเชื้อโรคอื่นๆเพิ่มเข้าไปอีก
เช่นสมมติไอ้ไอ้การสักไม่รู้ว่าเขาไปสักที่ไหนเนาะ
หรือแม้กระทั่งไม่ได้ไม่ได้เช็ดไม่ได้ทำความสะอาดให้ดีพอก่อน
แล้วเข็มนั้นเป็นเข็มที่ไม่ปลอดเชื้อเขามีโอกาสจะติดอะไรก็ได้
แบคทีเรียก็ได้ไวรัสก็ได้
ไวรัสที่น่ากลัวที่ที่เจอกันประจำที่อาจจะติดเชื้อซ้ำคือ
อันนี้มันติดทางติดทางเลือด
นะครับ หรืออาจจะติดเชื้อแบคทีเรียอื่นๆก็ได้ ค่ะ

ว่าหญิงสาวที่เป็นข่าวเนี่ย

ก่อนศักดิ์หรือติดเชื้อเพราะศักดิ์

การชนะสูตรพลิกศพของหญิงสาว
ชาวจังหวัดเลยอายุ ยี่สิบสอง ปี
เราได้เป็นเอกสารเป็นใบรับรองแพทย์

แล้วคุณพ่อก็เอาหนังสือรับรองการตาย

สาเหตุของการตายระยะเริ่มต้น
ตั้งแต่เป็นโรคจนเสียชีวิตนั้น
มีด้วยกันสามโรคนะคะ

ช็อกจากการเสียเลือดและน้ำ
เป็นมาได้สิบสี่วันค่ะ

เป็นมาหนึ่งปีแล้วค่ะ

เป็นมาหนึ่งปีแล้วคือก่อนที่จะไปศักดิ์
แต่ก็เหมือนท่านอธิบดีกรมการแพทย์บอกว่า

แล้วถ้าไปศักดิ์แบบไม่ปลอดเชื้อ
โอกาสที่เชื้อโรคอื่นมันเข้าไปเพิ่มเนี่ย

คุณพ่อของผู้เสียชีวิตก็บอกว่า
ตัวลูกสาวกับเพื่อนเนี่ยค่ะรวมสี่คนไปสักลายที่ร้านศักดิ์แถวคลองหลอดนะคะ

เสียชีวิตก็คือปลายเดือนสิงหาคม

แต่มันจะไปกระตุ้นหรือไม่อย่างไรนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ย่านคลองหลอด
เพราะว่าคุณพ่อผู้ตายบอกว่า
น้องไปสักลายที่คลองหลอด ค่ะ
คุณพัชรวรินพัชรปภานันเนี่ย

ชาวบ้านแถวนั้นบอกมีอยู่เจ้าเดียว

อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ไม่รู้น้องไปศักดิ์ที่ไหน
แต่เอาเป็นว่าช่างศักดิ์คนนี้เขาบอกว่าไม่มี

เขาบอกเขาจำลูกค้าเขาได้หมดทุกคน

แต่ว่าวันนี้ทางกรทมก็ลงพื้นที่ครับ
หลังจากที่ข่าวนี้เป็นเรื่องเป็นราว

โดยเจ้าหน้าที่สำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร
ไปตรวจสอบร้านศักดิ์ของนายสมชาย
อาริยะหรือว่าช่างเก่งนี่ฮะ

ก็ไปดูหน่อยว่าเออเป็นยังไงอุปกรณ์อุปกรณ์
ความปลอดภัยความสะอาดเป็นยังไง
คือร้านเขาก็ตอนนี้ก็เป็นรถเคลื่อนที่

โดยแพทย์หญิงอลิสราทัศตากรผู้อำนวยการกองควบคุมโรคเอส
วรรณโรคและโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
สำนักอนามัยกรุงเทพมหานครบอกว่า
จากการตรวจสอบพบว่าสภาพเข็มที่ใช้ศักดิ์นั้น

ก็มีโอกาสที่เชื้อโรคต่างจะเข้าไปเกาะตามเข็มได้

ซึ่งเข็มต่างที่ใช้นั้นช่างศักดิ์อ้างว่า

ส่วนสีที่ใช้ศักดิ์แล้วก็ยาชา

เนื่องจากการใช้ยาชาต้องใช้ตอนที่เลือดหยุดแล้วค่อยทา
แต่ช่างศักดิ์บอกว่าทายาชาทั้งที่มีเลือดอยู่

ซึ่งอาจทำให้แผลสักนั้นติดเชื้อได้
โดยรวมแล้วอุปกรณ์ทั้งหมดเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคต่าง
อ้าวยุ่งแล้วช่างเก่ง อืม
ขณะที่นายประสิทธิ์เหลืองรุ่งเกียรติ
นักวิชาการสุขาพิบาลชำนาญการพิเศษของกรทมนะครับ
บอกว่าจะต้องมีการตรวจสอบเรื่องการเปิดร้านด้วย
แล้วก็การประกอบกิจการที่ไม่ถูกต้องด้วย
ณขณะนี้ก็คือให้ช่างเก่งปิดกิจการไว้ก่อน
เพื่อตรวจสอบแล้วก็ต้องนำตัวผู้ประกอบการศักดิ์มาชี้แจงในเรื่องของความสะอาด
ส่วนร้านศักดิ์ที่ให้บริการศักดิ์หญิงสาวชาวจังหวัดเลยกับเพื่อน
รวมสี่คนที่เสียชีวิตไปทั้งหมดแล้ว
คือตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่รู้ว่าไปใช้ร้านไหน
แต่ต้องไปตรวจสอบก่อนตามแหล่งที่มีการระบุเอาไว้
เพื่อไปป้องกันไม่ให้กลายเป็นแหล่งแพร่เชื้อซ้ำ
แต่ทีนี้มันก็คือมีแค่คำบอกเล่าของคุณพ่อน้องที่จังหวัดเลย
ที่บอกว่าลูกสาวบอกว่าจะไปศักดิ์ที่คลองหลอดนะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าช่างคนไหนไม่รู้ว่าร้านไหน
ไม่รู้ว่ามีแค่ช่างเก่งคนเดียวจริงหรือเปล่าตรงนั้น
คือคลองหลอดตรงนี้แล้วมันมีคลองหลอดสองอีกนะ

แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่สะอาดไม่ปลอดภัยนะ
เพียงแต่ว่าร้านมันมีเยอะจริง
แล้วช่างเก่งคนนี้ก็ยืนยันว่า
ไม่ได้ศักดิ์ให้กับหญิงสาวทั้งสี่คนผู้เสียชีวิตนะคะ

เปิดรูปให้ดูเปิดลายศักดิ์ให้ดู

ก็ผมเนี่ยก่อนหน้านี้เป็นช่างก่อสร้างนะ
แล้วถูกคนโกงถูกเอารัฐเอาเปรียบ

ก็หันมาเป็นช่างสักลาย

แล้วก็ไปเปิดร้านสักลายถึงกัมพูชานะ

เนี่ยอยู่ไม่นานกลับมาเปิดร้านอยู่ที่คลองหลอด

ก็เลยเปิดเป็นร้านข้างทางอย่างที่เห็น
แต่เขายืนยันว่าเข็มที่เขาใช้เนี่ย

ราคา สิบถึงสามสิบ บาท
บางส่วนลูกค้าประจำซื้อมาให้

ใช่คือลูกค้าบางทีก็ซื้อเข็มมาให้เองดีกว่า

ส่วนสีที่ใช้ซื้อมาขวดละประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท อืม
ลูกค้าที่มาศักดิ์ส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นลูกค้าประจำ

ราคาในการศักดิ์เนี่ยนะคะเริ่มที่สองร้อยบาทนะคะ

เคยศักดิ์แบบแพงสุดเลยเนี่ย ห้าพัน บาท
ลายศักดิ์ก็คิดเองด้วย ไม่เรียนแบบใคร ครับ
เดือนหนึ่งมีลูกค้าประมาณห้าคน
นี่ ช่างเก่งบอกแบบนี้ก็เป็นอาชีพที่เขาแบบ
ก็อยากจะมีอาชีพเป็นของตัวเอง
ก็ไม่มีปัญหาใครก็อยากมีอาชีพเป็นของตัวเอง
ก็ต้องทำให้ปลอดภัยปลอดเชื้อนะคะ
ไม่อย่างนั้นมันก็จะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น